เป็นเหตุการณ์สลดคราวนี้เนี่ยช้างป่าบุกอีกแล้ว มาบุกเต็นท์ของนักท่องเที่ยวคุณนักท่องเที่ยวก็ไปกางเต็นท์ใช่ไหมแล้วคราวนี้ที่บอกว่าเป็นเหตุสลดคือช้างป่าเนี่ยเหยียบนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วจุดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นจุดที่จุดกลางเต็นท์อยู่กลางเขาใหญ่เลย เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสามค่ะตำรวจสภ.หมูศรีที่อำเภอปากช่อง นครราชสีมาก็ได้รับแจ้งเหตุ จากศูนย์วิทยุอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ บอกว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยโดนช้างป่าทำร้าย
จนเสียชีวิต จุดที่เกิดเหตุก็คือจุดกลางเต็นท์ผากล้วยไม้ ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มีการนำกำลังเนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะคะ พร้อมกับแพทย์แล้วก็กู้ภัย ที่เกิดเหตุที่ลานกลางเต็นท์ผากล้วยไม้เนี่ยก็ไปเจอเต็นท์ที่มันกางไว้ถูกรื้อถูกยกออกจากจุดเดิม แล้วเจอร่างของผู้เสียชีวิตคือนายประโยชน์จิตบุญอายุ แปดสิบ ปีอะค่ะโอ้โหคุณตาเนี่ยเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ โดย
ความเคารพคุณผู้ชม ร่างของคุณตาประโยชน์เนี่ยโดนช้างเหยียบเสื้อผ้าหลุดลุ่ย มีแผลที่ขาซ้าย ตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยก็มีเงินสดนะคะ เอ่อมีเงินสดอยู่หนึ่งแสนกว่าบาท แล้วก็มีบัตรประจำตัวเป็นวิศวกรเครื่องกล จากการตรวจสอบจากการสอบถามรายละเอียด จากหัวหน้าจุดบริการกางเต็นท์ผากล้วยไม้ก็คือนายอุทัยจงปลูกกลางเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนะ
เขาจะอยู่กันที่ลานกว้าง แต่ว่าคุณตาเนี่ยแยกออกมาประมาณห้าสิบเมตรอยู่ห่างกันกับลานนะนะ ข้างๆกันเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวที่กางเต็นท์อยู่ทีนี้ตอนที่นอนหลับ ช้างพลายชื่อว่าเจ้าดื้อค่ะเจ้าดื้อเนี่ยอายุสามสิบกว่าปีจำได้ไหมวีรกรรมของเจ้าดื้อเราก็เคยนำเสนอข่าวเจ้าดื้อเคยไปนั่งทับรถนักท่องเที่ยว แล้วปรากฏรอบนี้เจ้าดื้อกลับมาเดินออกมาจากป่าข้ามถนนจากฝั่งตรงข้ามจุดกลางเต็นท์เนี่ยมาที่ข้างรถของคุณ
ใช้ตัวของเจ้าดื้อเนี่ยนะดันข้างรถจนบุบหลังจากนั้นเดินไปที่เต็นท์เจ้าดื้อเนี่ยไปดึงเต็นท์ออกแล้วก็เหยียบไปที่ร่างของคุณตาตอนที่คุณตาหลับอยู่อะค่ะจนร่างเนี่ยแหลกเหลวไปหมดเลยนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มได้ยินเสียงตอนนั้นว่าคุณตาเนี่ยร้องโอดโอยแล้วเจ้าดื้อเนี่ยก็เดินไปที่หน้าห้องน้ำอยู่ห่างกันสักประมาณสิบห้าเมตร เท่านั้นไม่พอนะเจ้าดื้อ ยังกลับมา

คงอยากกินแหละฮะเดินวนไปวนมานะฮะแล้วนายประโยชน์เองก็คงจะเอาลงไปกินในเต็นท์ด้วยแหละครับแล้วมันก็คงจะโมโหก็เลยแบบด้วยความหิวด้วยอะไรด้วยกระทืบร่างของผู้ตายขณะที่นอนหลับอยู่อะไรแบบนี้นะฮะ คือคงจะหิวมากมั้งครับเนี่ย เออ โอ้ ค่ะนี่ก็เลยกลายเป็นข่าวสลดที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้ทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยนายอดิศักดิ์

ไปเจอช้างอะสมมติขับรถมาเจอช้างอย่าบีบแตรอย่ากระพริบไฟใส่บางคนบอกว่า เอ้ยไม่เคยเจอช้างหยิบกล้องมามาถ่ายรูปเลยได้ไหมเขาบอกว่าอย่าถ่ายรูปแบบใช้แฟลช แล้วถ้าเกิดว่าขับรถอยู่แล้วเจอเจอช้างเนี่ยอย่าดับเครื่องยนต์นะ จะต้องติดเครื่องไว้ตลอดเวลาเผื่อมันเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างน้อยอืมอืมจะได้ขับรถหนี
ทัน แล้วก็พอช้างผ่านไปแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดรถมันติดเครื่องอยู่ใช่ไหมคือเราควรรีบหนีให้เร็วที่สุดอะรวมถึงแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เพื่อความ ปลอดภัยแต่กรณีของคุณตาประโยชน์เนี่ยคือมาที่เต็นท์ตอนที่หลับอยู่อะ ไม่รู้ ว่าจะป้องกันตัว ยังไงเลย อืม ค่ะ โอ้ อืมนั่นน่ะสิครับเออจะหนีก็ไม่ทันรถก็ดับเครื่องไปแล้วหลับอยู่ด้วย นะครับ